แต่ถ้าพูดถึงเรื่องของนายกรัฐมนตรี
อ่าท่านก็ให้คำขวัญวันเด็กมาด้วยเหมือนกัน

เพราะฉะนั้นคำขวัญวันเด็กปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็คือ
เด็กไทยยุคใหม่รู้รักสามัคคีรู้หน้าที่พลเมืองไทย

จริงแล้วเนี่ยเพลงยอดฮิตในวัยเด็กหรือว่าวันเด็กที่เรานึกถึงก็คือเพลง
เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่สิบอย่างด้วยกันใช่ไหม

ปกติเราร้องกันเป็นแบบนี้หนึ่งนับถือศาสนาสองรักษาธรรมเนียมั่น

แต่ว่าจะพาคุณผู้ชมไปดูคลิปเพลงวันเด็กที่พ่อหนุ่มคนนี้เขาจัดทำขึ้นค่ะ ละเอกละอ่อนบาดีเนี่ยเนอของหมูนี่นา ละเอกละอ่อนบาดีเนี่ยเนอของหมูนี้นะ ห้ามเล่นซ่อนหาเมื่อคืน ผีมา
จะเอาไปลักซ่อน ห้ามเคาะถ้วยจ้อนตอนกินข้าวก็ย้อนว่าผีนั้นมันจะมานั่งกินตวย
ห้ามผิวปากตอนเมื่อคืนเนอ
จะมีพี่นั้นมาบิดป่า
ห้ามลื่นเม็ดของบะเต้ามันจะเข้าไปงอกอยู่ที่ในตอง
ห้ามตากผ้าไว้เมื่อคืนเนอะ

ว่าห้ามตากผ้าไว้กลาง คืน ผี กระสือจะเอา ไป เช็ดผ้า ดีฮ้องไห้ นักล้ำไป ที่จะ

เป็นการเหมือนฝากเตือนเด็กห้ามทำนู่นทำนี่ทำ
ที่ผู้ใหญ่เคยบอกเอาไว้ว่าเด็กอย่าทำอย่างนั้นอย่าทำอย่างนี้นะ
อย่าผิวปากตอนกลางคืนนะเดี๋ยวผีบิดปากนะ

ห้ามกินเมล็ดแตงโม

ไม่ใช่ผีสิ ไม่ใช่

แต่ว่าเอาจริงนะตั้งแต่โตมาจำไม่ได้แล้วว่า

อย่าร้องเพลงไปกินข้าวไป
เพราะว่าเดี๋ยวจะได้ผัวแก่

เดี๋ยวจะได้ผัวแก่ แล้วทุกวันนี้ทำไง ใช่ ร้องเพลง

จะเด็กจะแก่อะไรก็ไม่ได้ แต่ก่อนก็กิน เอาเหรอ
เพลงพอโตขึ้นมากินข้าวไปร้องเพลงไปทำทุกอย่าง
พอโตกว่านั้นอีกร้องเพลงแล้วเลิกกินข้าวไม่กินแล้ว
คืออย่างนี้การทานข้าวไม่ควรร้องเพลงไปด้วย

ก็เป็นกุศโลบายที่ผู้ใหญ่สอนเด็กให้มีมารยาท
บางทีก็ให้ประทึกปฏิบัติตัวให้ดี

เป็นคำเตือนน่ารักแล้วก็ขอชื่นชมคนทำคลิปน่ารักแบบนี้ด้วยนะจ๊ะ